แม่ แม่ แม่มาช่วย
นั่งนะเหยียบนั่งกู

อน้ำท่อมต้องเลยว่านี่เออ
ต้องเลย ว่า ต้องเลย ยับยับ เออนะกูหยุดก่อน